ที่เราเล่าไปเมื่อวานเราตามความคืบหน้าให้นะคะที่บอกว่ามีนักธุรกิจสาวคนนึงอะค่ะถูกทหารมาหลอกให้รัก
แล้วก็มีผู้หญิงอีกเพียบเลยเราตามเรื่องให้แล้วมันก็มีในมุมของข้อกฎหมายด้วยนะคะ
คือเราได้คุยกับผู้หญิงท่านนี้ค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าคุณโอก็แล้วกัน
เธอบอกว่า ขอบอกก่อนเลยว่าไม่กลับไปคบกับทหารนายนี้อีกแล้ว
เรียกว่าผู้กองเนาะไม่กลับไปคบอีกแล้วรับไม่ได้กับพฤติกรรมที่ผ่านมา
คบกันมาเนี่ยนะ ตัวคุณโอนักธุรกิจสาวท่านเนี้ยก็บอกว่า
ก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนขี้บ่นแต่เป็นคนใจอ่อน บ่นแล้วจ่ายบ่นแล้วจ่าย
คือบ่นแต่ให้อะ ให้เงินตลอดเลยยืนยันว่าล้านกว่าบาทที่ให้ผู้กองไปเนี่ย ครับ
ไม่ใช่ให้โดยเสน่หาแต่ให้ยืมเธอมีหลักฐานว่าเป็นการให้ยืม
อันนี้เป็นเพราะว่าเธอถูกหลอกให้แต่งงานด้วย แล้วเธอก็ให้เป็นของขวัญฝ่ายชายไง เหรอ อื
อันนี้ก็ไม่ใช่ให้โดยเสน่หาเหมือนกันถูกหลอกเธอยืนยันแบบนี้นะคะ
ให้เงินคือยืมนะคะให้รถให้อะไรคือถูกหลอกนะคะ
ส่วนอดีตภรรยาของผู้กอง ก็คือเหมือนกับว่าประเด็นกับอดีตภรรยาที่ได้รับคำชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเ พราะว่าเห็นใจว่าก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันครับ
แต่เธอย้ำแบบนี้นะคะ ติดใจเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแถวดอนเมือง
ที่มาบอกว่า รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับผู้กองแต่เหมือนเข้ามาปั่นป่วน
ชื่อต่อเต่าเธอให้ตัวย่อมาแบบนี้ติดใจตรงเนี้ย
หลังจากนี้นะคะเธอบอกว่าขอให้ผู้กองเอาเงินมาคืนเธอ ล้านหนึ่ง อืม
แล้วอยากจะให้ลาออกจากราชการไปด้วย และอย่าไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนอีก
เธอพูดทิ้งท้ายว่านิสัยคนมันเปลี่ยนยากเปลี่ยนสามีใหม่คงง่ายกว่า
คุณไม่บอกก่อนหน้านี้ถูกไหมก่อนที่จะแต่งงานแต่คุณมาบอกเราหลังแต่งงานได้สามสี่วันเนี่ยมันหมายความว่ายังไงก่อนหน้านี้ คุณก็ส่ง ใบทะเบียนสมรสเนี่ยไปให้นักข่าว ซึ่งนักข่าวเนี่ยก็รู้จักเราก็ส่งมาให้ดูว่าก็ต้องการจะเอาเรื่องของเราเนี่ยไปแฉ และก็จะดำเนินฟ้องเราด้วยก่อนหน้า
ส่วนอดีตภรรยาที่เคยจดทะเบียนสมรสกับผู้กองอะค่ะ
ก็ออกมาบอกว่าเธอก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะ
ขอยืนยันแบบนี้นะไม่ได้ไปรวมหัวกับผู้กอง

ส่วนที่บอกว่าเธอข่มขู่ฆ่าหย่าจากตัวคุณโอผู้เสียหายท่านเมื่อสักครู่นะคะ

เงินห้าแสนที่เรียกร้องไปเป็นค่าดูแลบุตร
ที่อยากจะได้จากผู้กองไม่ได้อยากจะได้จากคุณโอ
แต่คุณโอเสนอเงินค่าหย่าให้แสนนึงเสนอให้เธอเอง

ทีนี้เรื่องทางกฎหมายค่ะตกลงจะยังไงได้บ้างไหมคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
คือมันไม่เข้าข่ายความผิดฐานช่อโกง
แต่เป็นการให้โดยเสน่หา เรียกคืนไม่ได้ด้วยอะ ครับ อื
แต่ประเด็นที่จะเอาผิดได้ก็คือเรื่องของการจดทะเบียนสมรส
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าไปจดทะเบียนในลักษณะของหลักศาสนาอิสลาม
แล้วมีภรรยาได้หลายคนตามกฎหมายอิสลาม
หรือไม่อย่างไรอะไรตรงเนี้ย มันต้องไปขยายผลกันอีกทีนะคะครับ
แต่เรื่องของการออกจากราชการเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชา
ตัดสินใจว่ามันเป็นความผิดที่ร้ายแรงถึงขั้นที่ให้ออกจากราชการเลยไหม

มีเมียอยู่แล้ว แล้วไปหลอกผู้หญิงมาแต่งงาน
แต่ผู้หญิงคนที่มาแต่งงานน่ะยังไม่มีสามีตามกฎหมาย
มันเลยไม่เข้าเงื่อนไขว่าประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
แต่ถามว่าผิดศีลธรรมไหมน่ะผิดอยู่แล้ว
มีเมียอยู่หลายคนแล้วยังไปจดทะเบียนกับเขาซ้ำซ้อน
แต่การทำแบบนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าผิดวินัยร้ายแรงครับ
คงจะปลดออกหรือว่าไล่ออกไม่ได้

เขาอาจจะฟ้องต้นสังกัดได้นะว่า
ใช้ดุลพินิจไม่ชอบโดยกฎหมาย
อะไรละขอเงินคืนอย่างเดียวเลยล้านหนึ่งคืนมาถ้าจ่ายไม่ไหวล้านหนึ่งมามาคุย
กันมาต่อลองกันจะผ่อนจ่ายหรือขอลดราคาอะไรก็ว่ากันแต่อยากได้เงินคืน แค่นี้เลย